มีชาวบ้านไปเจอศพที่เกยชายหาดอยู่ในพื้นที่ชายหาดที่จังหวัดสงขลานะครับ
แล้วศพนี้นี่ใส่เสื้อแบบนี้เลยนะฮะ

ก็เลยสงสัยว่าจะใช่หนึ่งในกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ยังหาไม่เจอหรือเปล่า
ล่าสุดได้รับการยืนยันว่าศพนี้ไม่ใช่นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายที่สวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินที่หน้าอกเนี่ย เขียนสกรีนเอาไว้ว่ากองทัพเรือ
ใกล้กับวัดดอนเค็ดหมู่สี่ตำบลสนามชัยอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
คือถ้านับจากจุดเกิดเหตุนี่บางสะพานประจวบนะฮะ

มาถึงตรงนี้เลยนะครับก็เลยเอ๊ะจะใช่หรือไม่ใช่อย่างไรนะครับ
ชาวบ้านไปเจอศพนี้เมื่อตีสามที่ผ่านมานะครับ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ส่งศพไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ที่โรงพยาบาลสถิงพระเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เป็นสัญลักษณ์ต่างรอยสักบนร่างกายของศพนี้นะฮะ
จากนั้นศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองจังหวัดสงขลา
ซึ่งลงพื้นที่ไปตรวจสอบศพนี้เช่นกันยืนยันนะครับว่า
นี่ไม่ใช่ศพของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
แต่คือศพของนายสารสมินโดอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นชาวตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา

ลูกเรือประมงสุนันประสบเหตุถูกคลื่นซัด
ตอนที่เรืออับปางในทะเลอ่าวไทย
ห่างจากฝั่งจังหวัดสงขลาราวสามสิบไมค์ทะเล
เมื่อสิบแปดธันวาคมค่ะ
วันเดียวกับเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางเลย
คือเรือประมงที่คุณสาโรธเป็นลูกเรืออยู่ก็อับปางเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอยู่ที่ชายฝั่งสงขลานะฮะ
แล้วศูนย์หายไปนะครับ
ก็สอดคล้องกับที่ทางกองทัพเรือได้คำนวณเอาไว้
เชื่อว่าร่างผู้สูญหายจากทางเรืออับปลางของเรือหลวงสุโขทัย

เพียงแต่ว่าคุณสาโรธอาจจะมีเสื้อมาใส่ ค่ะ
ทวิตเตอร์ของกองทัพเรือก็ยืนยันนะครับว่ากรณีการพบร่างผู้เสียชีวิตสวมเสื้อกองทัพเรือที่สงขลา
หลังจากเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบแล้ว
ไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่ศูนย์หาย
และไม่เกี่ยวข้องกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางเบื้องต้นนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานญาติให้มาดูศพด้วยนะครับ
ซึ่งญาติก็ยืนยันว่านี่คือนายสารสมินโดที่ศูนย์หายจริงนะครับ
ก็มีการมอบศพให้กับทางญาติญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ